บางคนบอกว่าเราไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะไปหาเช่าตึกราม
ทำเป็นร้านอาหงร้านอาหารใหญ่โต

แค่เพียงคุณมีรถขับเคลื่อนที่ไป

บางร้านก็ขายดิบขายดีเลย
แต่ร้านที่ดิฉันจะพาไปร้านนี้ขายดีมาก
เพราะขายเมนูอาหารปิ้งย่าง
ถูกอกถูกใจคนไทยนี่แหละค่ะ
อยู่ที่บริเวณริมถนนสี่แยกโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม

ถ้าเกิดว่าใครใช้เส้นทางนี้ก็จะต้องสังเกตเห็นนี่แหละ
ป้ายแล้วก็รถขายขายอะไรรู้ไหม

ต้องขายไส้ปิ้งไส้ย่างเนี่ยเห็นโดดเด่นมาแต่ไกลเลย
ตั้งแต่ชื่อร้านที่เขียนด้วยป้ายสีเหลืองนะคะ
พร้อมกับชื่อเก๋เฮ้ยไส้ย่าง
ตกกระจายหมดเลย
คือทำให้แบบว่าคนที่เห็นเนี่ยก็ต้องโอ้สนใจว่านี่คืออะไรมาลองทานกันดูอะไรแบบนี้ก็เป็นจุดเด่นของร้านเขาอะนะ
สำหรับร้านเฮ้ยไส้ย่างเนี่ยนะคะ
ก็จะเน้นขายไปที่พวกไส้ย่างแล้วก็หมูปิ้ง
จะมีไส้อ่อนขายไม้ละสิบบาทแบบนี้

แล้วแต่คนชื่นชอบไส้อ่อนก็จะนิ่มหน่อยไส้ใหญ่ก็จะเหนียวกว่าหน่อย
ดูตอนเขาย่างนี่มันเดือดปุดแบบนี้น่าทานนะ
น้ำมันน่ะเนอะแบบเออแล้วมันก็นะ
จากไส้ต่างแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีเมนูหมูปิ้งที่ทำมาขายเพิ่มเติมด้วย
บางคนแบบว่าอยากทานเป็นเนื้อหมูไม่อยากทานเครื่องในก็ทานกันได้เหมือนกัน
ลับความอร่อยจะอยู่ที่การล้างไส้ที่นำมาปรุงให้สะอาดก่อน
เพราะว่าไส้หลายคนก็รู้กันดีว่าบางทีมันก็จะมีอาหารตกค้างบ้างอะไรอย่างนี้
พี่แกนี่ยืนยันว่าจัดการอย่างสะอาด อย่างสะอาด
ล้างจนน้ำเนี่ยใสไร้กลิ่นคาวเลยนะคะ
ที่ใช้ก็จะเป็นเตาลมร้อนพิเศษที่ทางร้านสั่งทำขึ้นมา
เวลาเป็นลมร้อนมันจะกรอบนอกนุ่มในนึกออกไหม

ใช่คือมันจะดึงเอาน้ำมันออกไป
ทำให้ของที่มาย่างมันกรอบนอกนุ่มในชุ่มฉ่ำ
รับประทานพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่คิดค้นขึ้นมาเอง
ไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยว่าไอเดียดีขนาดนี้

ก็ฝากด้วยนะครับร้านเฮ้ยไส้ย่างนะครับ

อ่าตั้งเปิดตั้งแต่ สามโมงถึง สามทุ่มนะครับ อยู่หน้าใกล้ๆโรงเรียนสามัคคีนะครับ ใกล้ๆเจมาร์เก็ตครับผม อืมเนี่ยคุณ
ก็ขายแต่ไส้กับหมูปิ้งแต่ว่าขายดีมากเลยนะ
ใครสนใจก็ลองไปแวะทานกันได้ไปอุดหนุนกันได้
เจ้าของร้านยินดีต้อนรับย้ำอีกครั้ง
ร้านนี้เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
เรานำเรื่องราวของร้านนี้มาให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่าเผื่อจะเป็นไอเดียในการทำมาหากิน
หรือใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็จะได้ลองทานกันดูได้
อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีเงินไปเช่าร้าน
ทำร้านตกแต่งสวยงามที่มีต้นทุนแพง ครับ
แต่อย่างนี้มันสะดวกสบายก็คือมีแค่รถคันเล็กคันหนึ่ง

อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจนะ
คือถ้าคุณจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งขายมันอย่างเดียวเนี่ยแต่ทำให้มันดี ให้ดี
อย่างนี้มาถูกทางแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ขอสามไม้เอาไส้อ่อน

ดิฉันเป็นคนชอบทาน แต่เวลาเสิร์ฟมาดูน่าทานมากนะ

ใช่ลักษณะคงจะแบบรสจัดหน่อยอะค่ะ
แต่บางท่านเขาก็ชอบทานไส้ย่างที่จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว
ผมเนี่ยส่วนตัวชอบทานไส้ย่างที่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
แต่ว่าไส้ที่ย่างเนี่ยไม่ควรจะต้องเปียกหน่อย
คือมันจะต้องแบบแห้งแห้งกรอบอันนี้ผมชอบ
แล้วแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกคือ

ยอดเลยนะครับเคี้ยวไปนี่ดังกลับเลย กัดไส้